มาดูกันต่ออีกหนึ่งข่าวนะคะเรียกว่าฮือฮาเช่นเดียวกันนะคะ
กับพี่ชูศรีนะคะเชิญยิ้มก็เนี่ยแหละค่ะก็อัดคลิป

ตัดขาดลูกนะคะกันวุ่นวายใหญ่โตค่ะล่าสุดเมื่อวานไปออกรายการค่ะ
ตอนแรกเขาไม่ได้เชิญสื่อนะดิฉันก็โทรไปถามพี่อาบอกไม่ได้เชิญนะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะนักข่าวก็ไปเลยค่ะ
ก็ไปถามถ่ายว่าตกลงมันทะเลาะอะไรกันคะพี่ชูศรี
ทำไมถึงตัดขาดลูกขนาดนั้นแล้วก็แบบทำไมเมีย
คุณผู้ชมฟังคลิปสัมภาษณ์นี้นะคะแล้วยกมือขึ้น
เพราะมีการสาบานเกิดขึ้นด้วยดิฉันไม่รับนะคะ
ฟังเฉยถึงความบาดหมานที่เกิดขึ้น
อะไปฟังจากพี่ชูศรีอะไรมันขัดค้างใจ
ทำไมถึงแบบคือไม่พอใจลูกสาวมากขนาดนี้

เรามันปวดหัวใจอะ
ป๋าเฮ้ยไอ้สีไอ้บูมแรงไปแล้วนะ
เราก็เป็นห่วงลูกเราก็ส่งคลิปเสียงไปบอกลูก
เขาแรงมากเขาต้องการจะชนะพ่อ
ไดล็อกสุดท้ายที่เขาพิมพ์ไลน์มาพี่เปิดอ่าน

หนูว่ารู้นิสัยพ่อแต่พ่อต้องรู้นิสัยหนูแสดงว่าเขาอยากจะรบกับพ่อมันรุนแรงไหมถามว่ารุนแรงมันไม่มีใครหรอกมันก็พูด
ไปด้วยอารมณ์โมโหฉุนเฉียวแหละพ่อที่ไหนจะไปฆ่าลูกล่ะเข้ามาหาผมดิ

เห็นลูกก็วิ่งเข้าไปกอดแล้วไม่ต้องมาเอาดอกไม้ทุบเทียนมากราบทงกราบเท้าไม่ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณแถลงข่าว
ถ้าเกิดว่าผมอยากจะบอกถ้าเกิดว่า
อะไรที่มันไม่จริงผมก็ไม่ยอม
ผมไม่ยอมแน่มันก็ต้องตายกันไปข้าง

ถ้าภรรยาผมเป็นคนที่เจาะกระหลอกหรือว่า

ขอให้แม่ผมสิ้นชีวิตไปเร็วนี้เลย

รอดูค่ะเพราะว่าน้องบูมนะคะแล้วก็ภรรยาของพี่ชูศรีนะคะ
พี่นกเวนิดาจะแถลงข่าววันนี้ประมาณบ่ายสามนะคะ
จริงเรื่องในบ้านเคลียร์กันนะหนูก็ไม่ได้อยู่ในบ้าน
เมื่อสักครู่เนี่ยพี่ชูศรีบอกว่าลูกเขาค่อนข้างแบบอารมณ์
ก้าวร้าวง่ายดิฉันว่าพี่ชูศรีก็ต้องใจเย็นเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้พี่ชูศรีก็ขึ้นเหมือนกัน
เธอกำลังจะบอกว่าพ่อตามรอยลูกลูกตามรอยพ่อ ไม่ใช่ก็บอกว่าพ่อก็อารมณ์โมโหขึ้นเร็วเหมือนกัน
ก็อยากให้ใจเย็นกันทั้งคุณพ่อคุณลูกนะคะ จะได้ไม่ต้องมาสาบงสาบานแช่งหักหักกระดูกใครครอบครัวเดียวกันทั้งนั้นเลยนะคะ